กลับมาที่วงการลูกทุ่งกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูนักร้องลูกทุ่งตอนนี้ที่เป็น
ขวัญใจแม่ยกบอกเลยนะคะว่าแต่ละคนที่เราเอามาฝากเนี่ย
ออกงานทีโอ้โหพวงมาลัยล้นคอล้นคอจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แถมเพลงก็ดังแล้วก็ปังสุดจะมีใครกันบ้างไปติดตามพร้อมกันค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกต้องยกให้คนนี้เลยค่ะนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งหน้าใหม่
ขวัญใจแม่ยก น้องไรอันกาดบัณฑิต เจ้าของแชมป์ สองร้อย สมัย
จากรายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคโอ้โหด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของไรอัน
ก็ทำให้เหล่าแม่ต่างพากันตกหลุมรักอย่างจริงจังเลยล่ะค่ะ
ถือเป็นศิลปินที่น่าจับตามองอย่างมากอนาคตบนเส้นทางเสียงเพลงไปได้งดงามอย่างแน่นอน
ล่าสุดเปิดตัวกับซิงเกิลแรกในชีวิตรักเก่าข้างกองฟาง
ยอดวิวทะลุหนึ่งล้านเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะปังเวอร์
ส่วนคนต่อมาดิฉันต้องบอกว่านาทีนี้ต้องยกให้เขาจริงค่ะสำหรับน้องการทัศนะ
เจ้าของผลงานเพลงสุดฮิตคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวย
คุณผู้ชมค่ะดิฉันเนี่ยไปไหนมาไหนก็ได้ยินแต่ใครร้องเพลงนี้จริง
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
เห็นไหมล่ะคะเพลงเขาดังจริงดิฉันเองเนี่ยยังร้องได้คิดดู
ล่าสุดยอดวิวทะลุ สามสิบเก้า ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้ว Oh my god.
เพลงดัง เอฟ ซี ก็เยอะเวอร์ใครยังไม่ฟังก็เข้าไปฟังนะคะเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ปิดท้ายกันที่สองหนุ่มหล่อเสียงดีขวัญใจแม่ยกอีกสักหน่อย
กับน้องสันวงสะทรและน้องฟอร์มชนพิพัฒน์สองศิลปินดาวรุ่งจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด
คุณขาจากเด็กน้อยที่เดินตามความฝันบนเส้นทางการเป็นนักร้องล่าสุดก็ทำตามฝันได้สำเร็จ
และคู่นี้บอกเลยว่าเขาสนิทสนมซีปึ๊กกันก่อนที่จะมาเป็นศิลปินในสังกัดเดียวกันซะอีก
แม่แม่แฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจล้นขอบเวทีที่สำคัญมาลัยน้ำใจก็ล้นคออย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แม้ถ้าไม่รบกวนเจ๊ก็ขอคนละพวงได้ไหมคะหนุ่ม
แหมอย่าว่าแต่เจ๊เลยค่ะเราสามคนนั่งกันอยู่ตรงนี้ก็อยากจะได้สักพวงสองพวง
รวยเลยนะ ใช่ค่ะคุณผู้ชม เหมือนกันใช่นะคะ